ชาวบ้านทั่วสารทิศเขาเดินทางไปที่นี่
ที่ไหน วัดคลองดินดำ

ไปขอโชคจากไอ้ไข่ค่ะ

ไข่นี่ต้องอยู่ที่นครนครศรีธรรมราช

แต่ตอนนี้อยู่ทั่วหัวระแหงไปหมดแล้ว
มาที่นครนครราชศรีมา
ที่โคราชบ้านเองนี่แหละจ้า
ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาหลายอำเภอ
แล้วก็จากต่างจังหวัดด้วย
เดินทางมาที่นี่เลยมาขอโชคลาภจากไอ้ไข่
กุมารเทพจากแดนใต้
อยู่ที่วัดคลองดินดำตำบลหมูศรีอำเภอปากช่อง

เพราะเขาทราบข่าวว่ามีชาวบ้านถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขท้ายสองตัวของงวดที่เพิ่งผ่านมา
แล้วตรงกับทะเบียนรถแห่ไอ้ไข่กุมารเทพจากแดนใต้พอดี
งานนี้ล่ะชาวบ้านเดินทางมากันนะคะ
ขอโชคขอลาบกันตามความเชื่อเลย
แล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากินแบ่งรัฐบาลอยู่แถวนั้น
ขายดิบขายดีมากเขาบอกอุ้ยขายเกือบเกลี้ยงแผงหมดแล้ว
คุณดูสิเหลือนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ซึ่งทางวัดคลองดินดำเนี่ยนะคะได้อันเชิญไอ้ไข่เทพกุมารแดนใต้
เทพแห่งโชคลาภมาจาก มาให้ชาวบ้านเนี่ยได้มากราบไหว้บูชา
แล้วก็มาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
รวมถึงนอกเหนือจากเรื่องของความเป็นสิริมงคลก็คือเป็นที่พึ่งทางใจให้กับชาวโคราชด้วย
โคราชจะได้ไม่ต้องเดินทางไปถึงนครศรีธรรมราช

เออก็มีทั่วหัวระแหงแล้วเดี๋ยวนี้มีหลายวัดเหมือนกันนะ
ที่มีการอัญเชิญไอ้ไข่มาไว้ที่วัดแบบนี้